กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายแพทย์เจตศิราธรานนท์สมาชิกวุฒิสภา
ท่านประธานครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่ อยู่กับเราตั้งแต่เช้า
แล้วก็ต้องขอบคุณทางท่านนายกรัฐมนตรีที่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งเป็น นายแพทย์ชลน่านซึ่งเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เพราะฉะนั้นก็จะมีประสบการณ์แล้วก็รู้ถึงปัญหาต่าง
ด้านความมั่นคงทางสาธารณสุขในปี หกสี่ ดีกว่าก่อนการระบาดที่ได้อันดับ หก
ในการนำร่องจัดกิจกรรมการทบทวนการเตรียมความพร้อมกรณีการฉุกเฉินทางสาธารณสุข
และสุขภาพทั่วหน้าจากการรับมือการระบาดใหญ่ของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์แนวปฏิบัติที่ดีและข้อเสนอแนะระหว่างประเทศ
ท่านประธานครับความสำเร็จมันไม่ได้มาอย่างง่ายๆท่ามกลางทำงานหนักของฝ่ายบริหารและคนของสาธารณสุขทั้งหมด
โดยเฉพาะหน่วยบริการปฐมภูมิและเครือข่าย รวมถึงอสม ที่มีบทบาทเป็นอย่างมาก ในการระบาดของโควิด
ไทยจึงมีเครดิตระบบสาธารณสุขในระดับโลกที่สูงมาก แต่ว่ามีการถ่ายโอนรพสตเกิดขึ้น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยกำลังทำงานหนักสู้กับโควิด
ก็ต้องมาตัดสินใจว่าตัวเองเนี่ยจะถ่ายโอนไปอบจหรือไม่ นะครับ
ไม่มีข้อมูลไม่มีรายละเอียด ไม่มีทิศทางที่ชัดเจนไม่มีข้อเสนอแนะจากกระทรวงสาธารณสุข
เพราะฉะนั้นทำให้เขาลำบากพวกเขาลำบากมากนะครับ
เพราะฉะนั้นในประเด็นที่ผมจะยกขึ้นมาในวันนี้ก็คือเรื่องของการถ่ายโอนรพสตในปีงบประมาณ สองพัน
ที่มาถึงแล้วเลยเวลาไปนิดหน่อยด้วยซ้ำ
ท่านประธานครับ ในกรณีของปี หกหก เราถ่ายถ่ายโอนไปทั้งหมด สามพันสองร้อยหกสิบสาม แห่งของรพสตใน สี่สิบเก้า จังหวัด
มีเจ้าหน้าที่ถ่ายโอนไป สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด คนเป็นข้าราชการถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด อัตรา
ตรงนี้เป็นตัวเลขหนึ่งในสาม ของรพสตของกระทรวงสาธารณสุข
ฉะนั้นในการถ่ายโอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย มีกำหนดเอาไว้คือจำนวนรพสตเจ็ดร้อยยี่สิบสองข้าราชการอีก สองพันห้า
ท่านประธานครับ ผมขอวิงวอนท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทางรัฐมนตรีสาธารณสุข
แล้วก็รวมถึงรองนายกที่ดูแลคณะกรรมการกระจายอำนาจ
ว่าถ้าเป็นไปได้ท่านโปรดชะลอนะครับในการถ่ายโอน
ซึ่งในปีงบประมาณหกหก ก็ไม่ได้เป็นนโยบายของทางรัฐบาล
แต่ว่าเกิดจากการแปรยติของอบจ ทุกแห่ง
เพราะนั้นก็จะทำให้ได้ งบประมาณผ่านคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า
ในกรณีนี้ เราคิดว่าผมคิดว่ามันจะต้องมีการมันมันต้องมีการเตรียมตัวมีการเตรียมความพร้อมมีต้องมีการประเมินผลของการถ่ายโอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าเป็นอย่างไร
เพราะว่าในขณะนี้เท่าที่เราลงพื้นที่ก็พบว่าเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ไม่มีความสุข มีปัญหาในการทำงานทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าไม่ได้คนอย่างที่ต้องเขาต้องการ แล้วก็งบประมาณก็ไม่ได้ลงไปอย่างที่ตัวเองต้องการเช่นเดียวกัน
ท่านประธานครับ ถ้าหากว่าสามารถชะลอได้รอผลการประเมินต่อไปขอให้มีการถ่ายโอนเฉพาะรอพสตที่พร้อมแก้ไขระเบียบที่เป็นอุปสรรคการถ่ายโอนให้หมดรอพสตที่ถ่ายโอนไปแล้วขอย้ายกลับได้หากเป็นประโยชน์ต่อประชาชน
ตรงนี้เนี่ยเป็นความพยายามของ
คณะกรรมการปฏิรูป แห่งชาติ
แล้วก็คณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปแห่งชาติ
แล้วก็สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
จนสามารถที่มีการประชุม
ระหว่างวิบสามฝ่ายวิบสองฝ่าย
ผลักดันจนออกมาเป็นกฎหมายได้สำเร็จ
ตรงนี้ก็คงจะต้อง ชม

คณะกรรมการนโยบายสุขภาพแห่งชาติเนี่ย

แล้วก็ผลักดันจนสามารถตั้งคณะกรรมการได้

ขอเน้นว่าเป็นคณะกรรมการนโยบาย
ไม่ได้เป็นคณะกรรมการบริหาร
เพราะฉะนั้นไม่ได้ไปรอนสิทธิ์ของหน่วยงานที่มีอยู่เก่า ท่านพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสัยขออภัยที่เอ่ยนามไม่เสียหาย
ท่านเคยเป็นประธานแล้วก็พิจารณา ท่ามกลางผู้ที่เกี่ยวข้องรัฐมนตรีของกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมถึงรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข นะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆทุกหน่วยเห็น
นโยบายสุขภาพแห่งชาติเพราะฉะนั้นผมขอให้กำลังใจในเรื่องนี้
และเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด

โบแดงของทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้